ก็ทราบมาว่าก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน แต่ก็อยากจะมาเชียร์ ครับ ปวดหลังนั่งนานก็ปวดหลังอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับครอบครัวอยู่ทุกวันนี้คุณแม่ยังทำงานอยู่ไหม ขึ้นขายของบนรถจ้ะ ก็ยังต้องปีนขึ้นลงบนรถกระบะเพื่อขายของอยู่ณตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าครอบครัวใครเป็นคนหาเงินหลัก

ถ้าเกิดคุณพ่อเกิดกลับไปขับรถไม่ได้จริงแล้วไม่ไหวแล้ว
นั่นก็หมายความว่าบนเวทีนี้เป็นความหวังสุดท้ายของครอบครัวนี้แล้ว

คุณเฟิร์นและคุณเอส ร้อง

ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
ก็ยังคงความเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับเป็นการประชันความแม่นยำในเรื่องของเนื้อเพลงนะครับผ่านบทเพลงลูกทุ่งนะครับบนเวทีแห่งนี้นะครับเราจะมีนักสู้ถึงสองคนขึ้นมาเขาเรียกว่ามาชิงเงินล้านจากทางรายการของเราครับถ้าดีที่สุดเลยนะครับร้องไม่ผิดเลยครบสิบเพลงสิบยกเมื่อไหร่ทั้งสองคนรับไปเลยจากรายการของเราครับคนละหนึ่งลค่ะ้านบาท

เอาละขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับ
วันนี้มาดูผู้ที่มาเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองท่านก่อน
คุณเอสนะครับวันนี้มาแต่คุณแม่ละไม้แล้วก็ลูกสาวนะครับน้องบีเอ็มนะครับ

มากันกับลูกสองคนนะคะลูกสาวอีกคนนึงเนี่ย
อยู่โรงเรียนมาไม่ได้นะคะก็มีลูกชายนะคะ

คุณยายชูศรีใจดีมากนะมาดูแลเด็กให้นะคะ

วันนี้คุณเอสน่าจะเป็นคนร้องก่อน

แล้วก็มีความเอ๊ะอะด้วยซึ่งเราก็กังวลเหมือนกันนะคะว่า

ฝากพี่เฟิร์นนะให้กำลังใจคุณเอส

คุณพี่สู้เหมือนกันพี่ขอบคุณครับ

คุณเอสหนุ่มนักสู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อย
ขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับไปรักษาตัวที่บ้าน
เอสเป็นชายหนุ่มที่ชื่นชอบด้านกีฬา
ในอดีตเขาเคยเป็นนักกีฬาชกมวยมาหลายปี
ต่อมาเขาจึงผันตัวเองมาเล่นกีฬาฟุตบอล
ในตำแหน่งผู้รักษาประตู
วันนั้นผมพลาดขาซ้ายผมลงก่อน
แล้วเหมือนหน้าขามันย่อฟวบลงไปแล้วผมก็ล้มไปเลยตอนนั้น
เจ็บมากเจ็บจนแบบเล่นต่อไม่ได้

ก็ตั้งแต่ผมปวดหน้าขา

ผมก็เลยกินติดต่อกันมา เจ็ดแปด ปีเลยครับ

ปวดจนแบบทนไม่ไหวไปหาหมอต้องผ่าตัด
แต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยสูงข้างละประมาณ สามแสนหก
เมื่อลูกชายอย่างเอสที่พ่อเคยคิดจะฝากผีฝากไข้กลับล้มเจ็บ
ไม่มีแรงแม้กระทั่งจะขยับนิ้ว
ภาระทุกอย่างจึงต้องตกมาอยู่ที่พ่อและแม่ของเขา
ซึ่งร่างกายก็แย่ไม่แพ้กัน
ความรู้สึกตอนนี้นะครับผมเสียใจแบบที่ช่วยพ่อไม่ได้เลย
ทุกวันนี้พ่อกลับต้องมาช่วยผม
ตอนนี้ก็หมดยามาหลายวันแล้วนะ
เริ่มเจ็บหน้าอกเริ่มหอบเริ่มอาการไม่ดีแล้ว

ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้านนอกจะเผื่อจะได้ยามั่ง
ทุกวันนี้ความฝันความหวังหนึ่งเดียวของผมก็คือ
อยากมีเงินสักก้อนหนึ่งพาพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้าน
วันนี้จริงคุณแม่เนี่ยก็ทราบมาว่า

เป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคกระเพาะอะไรอย่างนี้

ปวดหลังนั่งนานก็ปวดหลังอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็ยังต้องเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้กับครอบครัวอยู่

ก็ยังต้องปีนขึ้นลงบนรถกระบะ

หน่อยอะไรอย่างเงี้ยบางทีไม่ไหวค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ รายได้ต่อวันค่ะ สมมุติว่าวันไหนขายดีเลย

ณตอนนี้ใครเป็นหัวหน้าครอบครัวใครเป็นคนหาเงินหลัก

ตอนนี้พ่อผมป่วยมาอาทิตย์กว่าแล้ว ก็คือ

ถ้าเกิดคุณพ่อเกิดกลับไปขับรถไม่ได้จริงแล้วไม่ไหวแล้ว

สามารถขับรถได้ก็คือขับรถออกไปขายของไม่ได้แล้ว
นั่นก็หมายความว่าบนเวทีนี้เป็นความหวังสุดท้ายของครอบครัวนี้แล้ว

วันนี้เดี๋ยวคุณเอสเขาจะร้องเพลงค่ะ

แม้คำสั้นค่ะแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ดีใหญ่มากค่ะคุณแม่

เงินที่ต้องการเนี่ยคือเท่าไหร่ครับคุณเอส

ยกนี้นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สองนะครับของคุณเอสมาเลยครับ

อะไรครับเพลงนี้เพลงนี้เป็นเพลงของพี่เอกเอกพลมนตการครับเป็นเพลงรักนะแต่เป็นความรักของลูกที่มีต่อแม่ไม่ใช่รักแบบหนุ่มสาวอะไรอย่างนี้

ก็เพลงนี้ผม อยากร้องให้แม่ฟังมานานแล้ว
ค่ะโอเคน่ารักงั้นก่อนจะร้องอยากบอกอะไรคุณแม่บ้างคะ
แม่ผมจะร้องให้ดีที่สุดแม่
เดี๋ยวยังไง ผมจะพยายามร้องให้ถูกแล้วกันครับ
แม่เป็นกำลังใจจ้ะ เพื่อสองหมื่นเนาะนะครับ

เพราะว่าเรามีตัวช่วยให้นะครับสามตัวช่วย
ตลอดทั้งการแข่งขันชิงล้านกันนี่นะครับ

ในยกที่สองนี้คุณเอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ทำไมถึงตัดสินใจใช้ครับคุณเอส
มันมีบางคำที่มันแบบมันใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่มั่นใจ

แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่สามนะครับ

ผิดหนึ่งคำ
ผิดหนึ่งคำ ผิดหนึ่งคำ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ
เรามีสิทธิ์ใช้ได้สองแผ่นนะครับ

คุณเอสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สองเพลง มาครับ
ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
จิตใจอาวรถึงตอนแม่นั้น
ลำเค็น สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบอกเคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนความลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ
อยู่กทมสารก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง
ทำงานรับจ้างหาทางสร้างฝัน วันรอ
ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเอ่ยขอ
ส่งรายเดือนมารอคงพอให้แม่ สบาย
ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้ หน่อย
อาหารอร่อยถูกปากแม่อย่าห้ามใจ
งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับคืนนา
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
สิ่งใดบันทอนปล่อยวางเสียบ้างเถิดนา
ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า
ขอเพียงวันลูกคืนนาได้เห็นแม่มีสุขใจ
ก็เรียกว่าเป็นการร้องที่กันกรองมาจากหัวใจนะครับแล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ไม่ให้มันขึ้นมาเยอะด้วย
ตรงกับเรื่องราวนะคะอยากพาแม่กลับไปอยู่ต่างจังหวัด ครับ
เพอร์เฟคสมบูรณ์แบบมากเลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
หยาดเหงื่อเพื่อแม่เอกพลมนตรการจากคุณเอสนะครับ
ก็เป็นการจบยกที่สองทั้งสองท่านเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเชิญพี่เฟิร์นข้างบนเลยครับ
มาค่ะ
เป็นไงครับพี่เฟิร์นเห็นคุณเอสแกกันกรองร้องเพลงนี้ออกมา
ดีครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้าใจเลยครับความรู้สึก
เพราะว่าความรู้สึกที่มันผมดูเขาร้องฟังแล้ว
ผมยังยังมีความรู้สึกมันอัดอั้นมันตื้นตันในในความรู้สึกเหมือนกัน นะครับ
ของพี่เฟิร์นนี่ก็ภาระหน้าที่แตกต่างไปนะคะ
พี่เฟิร์นนะมาทำเพื่อลูกทั้งสามคนนะคะลูกยังเล็กด้วยนะคะ
มาฟังคำเฉลยไปพร้อมกันเลยนะครับ
ยกที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
พี่เฟิร์นและคุณเอสนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

วันนี้ความฝันความหวังหนึ่งเดียวของผมก็คือ

ดึงพาพ่อกับแม่กลับไปอยู่บ้าน

ไปหาหมอที่โรงพยาบาลบ้านนอกจะเปิ

ตอนนี้ส่งดอกก็เดือนละสี่พันสอง

เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเฟิร์นและคุณเอส

ร้อง ผิดครับ

หมายความว่าร้องผิดทั้งสองท่านเลย

มีตัวช่วยรองรับอยู่

ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน

สิ้นสวยสักผืน

บอกเคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนความ
ส่วนของพี่เฟิร์นนะครับ
แต่ว่าเวลาไม่มี
นั่งควรคำลำพึง
คุณเอสนะครับได้เงินสะสมในยกนี้ไปสองหมื่นบาท
รวมกับของเดิมนะครับมีอยู่แล้วหนึ่งหมื่นบาท
วันนี้รับไปสามหมื่นบาทครับ
ส่วนพี่เฟิร์น ร้องผิดในยกที่สองนะครับ
ได้รับเงินทุนปลอบใจนะครับในยกนี้ไปห้าพันบาทครับ
เฟิร์นค่ะณตอนนี้เลยเรื่องเร่งด่วนที่อยากได้เนี่ย
ต้องการความช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้าง
คือความสำคัญเร่งด่วนคือ
ชีวิตผมผมไม่มีปัญหาอะไรผมลำบากไงผมทนได้
แต่ลูกผมไม่มีนมกินไม่ได้

แล้วก็แพมเพิร์ต ผมต้องซื้อทุกวัน
ณตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะพี่เฟิร์นนะคะต้องการสิ่งที่เร่งด่วนเลยนะคะ
ก็คือค่านมลูกกับแพมเพิร์ตนะคะ
คืออย่างนี้จะเป็นของได้ไหมพี่เฟิร์น

เป็นแพมเพิร์ตใครสนใจใครมีจิตศรัทธาบริจาคมาผ่านรายการของเรา
ไปให้พี่เฟิร์นได้เป็นแพมเพิร์ตก็ได้เป็นนมกล่องก็ได้

ก็เดี๋ยวขึ้นตรงนี้เลยนะคะที่อยู่นะคะแล้วก็เลขบัญชีนะคะ
ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะสำหรับครอบครัวของพี่เฟิร์นนะคะ

หรือใครอยากจะติดต่อให้พี่เฟิร์นไป

ทำงานเล่นลิเกหรือว่าอะไรได้ไหมฮะ

เชียร์ลำวงพร้อมทำงานพร้อมหมด นะครับเราก็ฝากพี่เฟิร์นนะครับไว้กับคุณผู้ชมด้วย
พี่เฟิร์นนะคะที่มาร่วมรายการกับเรานะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลย ขอบคุณมากครับพี่เฟิร์นครับขอบคุณครับ เส้นทางการต่อสู้ของคุณเฟิร์น
พ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ต้องจบลงเพียงเพลงที่สองนี้
แต่หัวใจที่จะทำเพื่อลูกของชายคนนี้นั้น

ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้คุณเฟิร์น
สู้ต่อไปอย่างเข้มแข็ง
เชกเช่นที่เป็นมาเพื่อลูกทั้งสามครับ

ให้ล้าน

สู้งานเพื่อครอบครัว

หนูชื่อเด็กหญิงจินจุธา

ปสามโรงเรียนถลางพระนางสร้าง

หนูน้อยจอมเจ้ยแจ้วคนขยัน

เราไปรู้จักครอบครัวของเธอกันนะครับ
ในครอบครัวของหนูมีอยู่ด้วยกันสี่คนค่ะ

พ่ออายุห้าสิบสองปีค่ะ
พ่อทำอาชีพจัดงานทั่วไปค่ะ
อย่างเช่นงานวัด งานบวช
งานศพ แล้วก็งานแต่งงานค่ะ
คนที่สองชื่อว่าแม่จอย
อายุ สี่สิบแปด ปี
ทำงานขายผักในตลาดสดค่ะ
คนที่สามค่ะ ชื่อว่าพี่เพลง

พ่อก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป

ถ้ามีงานวัดผมก็มีหน้าที่รับผิดชอบ

รายได้ของพ่อก็มาจากร้านค้าที่เขามาเช่า
ในที่ที่ผมจัดล็อกไว้เป็นของลูกค้าทั้งหมด
ไปช่วยแม่ขายผักที่ตลาดเทศบาลเทพกษัตริย์

หนูก็เลยต้องปีนเอาค่ะ
หนูก็อยากเห็นคนซื้อชัดๆอะค่ะ

ตื่นพร้อมแม่ตั้งแต่ตีสามกว่า

ขายผักถึงสิบโมงครึ่งค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นกลับมา
ก็เตรียมพร้อมไปจัดรายการวิทยุค่ะ
จัดรายการถึงเที่ยงหนูก็กลับบ้านมา
ช่วยแม่ทำงานในบ้านค่ะ
พอสี่โมงเย็นหนูไปเก็บผักที่หนูปลูกไว้ค่ะ
เก็บผักเพื่อไปขายในวันพรุ่งนี้ค่ะ

หลังจากนั้นหนูก็กลับมาบ้าน
อาบน้ำกินข้าวนอนค่ะ

กิจวัตรประจำวันของน้องฟ้าใส

ริงเรียกได้ว่าได้ทั้งคุณภาพและปริมาณ

ตอนที่หนูเป็นเด็กอายุ สองถึงสาม ขวบ
แล้วก็บางทีแม่เอา

จี้ค่ะพอจักรจี้แล้วมันจะหลับค่ะ
พอปั่นนานวันสำลีมันก็จะเปียกๆแล้วมันก็จะหลุดในหูหนูอะค่ะ
ตอนแรกมันไม่เจ็บพอตอนหลังๆมันเจ็บขึ้นมันจี๊ดขึ้นเลยค่ะ
คุยกับพ่อเขาบอกว่าเออไม่ไหวแล้วนะเพราะว่ามันมีน้ำหนองออกอะค่ะ
โรงพยาบาลบอกว่าเป็นมะเร็งในแก้วหู และกลายว่าต้องผ่า
จากความสนุกที่ได้ปั่นหูก่อนนอนเริ่มลุกลามให้ต้องไปผ่าตัด
และสุดท้ายลงเอยด้วยการต้องไปทำคีโม
ในวันที่ทุกคนขึ้นรถเตรียมตัวจะไปทำคีโมที่โรงพยาบาล

รถเกิดเสียหลักพลิกคว่ำ วันที่ไปคีโมวันนั้นก็นั่งรถกระบะไป ล่อระหว่าง จังหวัดตรังกับพัทลุงแล้วรถไปพลิกคว่ำตกเหวจังหวะขึ้นเนินสูงแล้วก็ตามหลังรถบรรทุกฝนมันโตตกพรำๆอยู่ด้วยแล้วก็น้

หมอเขาก็ถามว่าเออไปโดนอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าแม่นี่ไปแบบสกปรกทั้งตัวเลย

เหมือนอยากตะโกนทั้งโรงพยาบาลอะคือจากที่เครียดมาเกือบปี
จากเหตุการณ์ครั้งนี้หนูก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า
เพราะว่าถึงมันจะจั๊กจี้จริงๆแล้วก็สนุกจริงๆ
แต่มันอันตรายมากเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้จะเรียกว่าปฏิหารหรือไม่
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล
แต่สำหรับครอบครัวของน้องฟ้าใสแล้ว
เชื่อสุดใจว่าปฏิหารมีจริง
ปาฏิหาริย์มีจริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงๆ
หนูอยากได้เงินมาช่วยพ่อใช้หนี้ค่ะ
พ่อกู้เงินมารักษาหนูสามแสนบาทค่ะ
พ่อไปรับงานวัดประจำปี
รวมกันเป็นห้าแสนบาทค่ะ
หนูก็เลยอยากได้เงินนี้มาช่วยพ่อปลดหนี้ค่ะ
มาเอาใจช่วยน้องฟ้าใส
ให้ร้องเพลงอย่างถูกต้องครบสิบเพลง
จะได้หยิบเงินล้านไปช่วยคุณพ่อใช้หนี้กันนะครับ
สวัสดีครับ

โอ้โหนะฮะน้องฟ้าใสนะครับ

นี่ก็วิ่งมานะคะไม่ได้นั่งรถไฟอะไร
วันนี้น้องฟ้าใสมากับใครบ้างครับผม
มากับพ่อมากับแม่แล้วก็มากับพี่ค่ะ
แล้วก็มากับญาติญาติที่เป็นกำลังใจให้หนูค่ะ

คุณพ่อชัยคุณแม่จอยแล้วก็พี่ชายนะคะพี่เพลง

ส่วนทางด้านหลังนะ
งหลังนะคะแผงหลังค่ะ
มาจากภูเก็ตบ้างครับยกมือหน่อย
นี่สี่ท่านห้าท่าน
นี่ก็คือมาด้วยกันเลยไหมมาคันเดียวกันเลย ใช่
พอได้มายืนอยู่ตรงนี้จริงแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ขามันสั่นค่ะ
แล้วทำไมเรามีกำลังใจมาเยอะเหลือเกินคะ
ทำไมเราไม่มากันคนเดียวหรือว่ายังไง
มาคนเดียวมันเหงาเหมือนป่าช้า

ทำไมถึงชอบเอาสำลีมาปั่นหูคะ

เหรอคะแล้วพอปั่นปุ๊บหนูหลับเลยไหม
รับเลยค่ะ อ๋อ

รู้สึกยังไง จักรจี้เหมือนปั่นไปด้วยเต้นไปด้วยค่ะ เดี๋ยว ใครเป็นคน
ต้น หนูค่ะ แล้วใครเป็นคนปั่นให้หนู แล้วปั่นไปด้วยเต้นไปด้วยมันจะเป็นยังไงเนี่ยอะสมมติเป็นคุณแม่ดนตรีมาสิปั่น แม่ค่ะ อันนี้เขาอุปมาอุปไมยว่าความรู้สึกเขาประมาณนี้แหละประมาณนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าสายปั่นแม่เป็นสายปั่นนะ เกิดอะไรขึ้น

ปั่นหูมากๆมันเกิดอะไรขึ้นไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ สำลีมันหลุดในหูอะค่ะแล้วมันรู้สึกแสบหูเจ็บๆแล้วหนูก็เลยไปบอกแม่แม่ก็เลยบอกพ่อค่ะ ค่ะหนูบอก
แล้วแม่ไปบอกพ่อแล้วพ่อไปบอกใครอีกคะ บอกหมอค่ะ
ไปบอกคุณหมอแล้วหมอบอกเราว่าไงคะ หมอบอกพ่อว่าเอาลูก

เอาไปทำอะไรครับ เอาไปใช้หนี้ให้พ่อค่ะ อ่าแล้วก็เป็น การศึกษาของเราด้วย แล้วก็พี่ชายด้วยนะ เงินทุน ใช่ค่ะ ใช่ แบ่งพี่เพลงหน่อยไหมได้ล้านหนึ่งแบ่งพี่เพลงหน่อยไหม แบ่

ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของน้องฟ้าใสมาเลยครับ
โอ้โหเพลงนี้นานมากนะคะ

เฮ้ย พูดเป็นเล่นน่ะรู้จักได้ไงคะ

เพลงนี้เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ

อ่าพี่ไปดูหนูไปด้วย

แม่ฉะสารดีมากแล้วเนื้อเพลงถูกต้องหมดไหมครับ

อ้าว ผิดไม่ได้นะคะรายการนี้ต้องร้องให้ถูกหมดนะคะ
ผิดไม่ได้ล้านบาทไปไม่ถึงเลยนะครับ

ตัวช่วยเรามีให้น้องฟ้าใสนะครับสามแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สองแผ่นป้าย
ฟ้าใสจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ฟ้าสายบอกหมายเลขมาได้เลยนะครับว่าแผ่นไหนครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับได้สิทธิ์เปลี่ยนเพลงครับ
อินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนนะครับ มาเลยครับ
เป็นไงครับหนูจะเลือกเพลงไหน

เพราะฉะนั้นตั้งใจร้องดีนะครับโอเค

มายกที่หนึ่งเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอบคุณครับ
พี่จ้าพี่จ้าพี่

ถ้าคุณพี่รวย
จะแบ่งเงินที่เหลือเก็บ

กราบหาก่อนนอนตอนราตรี
ภาวนาทุกทีขอให้พี่รีบรวย
ถ้าเมื่อไรไปดู

ให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู

หนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่ม

พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย
ถ้าไกลวันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เหล่เกินไปพี่คงถูกหวย
อยากเห็นบ้านเมืองเรื่องโอรานคงจะเทียมวิมานเพราะทุกอย่างคนรวย
ถ้าเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตู้ให้หนูไปด้วย
พี่อย่าลืมชวนหนู ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วย
หนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโก่งแล้วไปซื้อยกทรงเอามาใส่ให้สวย
ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย
ถ้าพี่ไปดู ให้หนูไปด้วยนะ ถ้าพี่ไปดู อย่าลืมให้หนูไปด้วย

นั่นสิเสียดายจริง

ชื่อเพลงพี่ไปดูหนูไปด้วยนะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์

ก็ทำหน้าที่ไปแล้วตอนนี้มาเป็นของพี่เอสกันบ้าง

ก่อนที่ฟ้าใสจะลงไปอวยพรให้พี่เอสหน่อย

นะโม ขอให้ร้องถูกนะคะ แม่
น่ารักและสดใสทีเดียวเชียวครับ
กับการประเดิมเพลงแรกของน้องฟ้าใสช่วงหน้า
เรามาฟังเสียงของคุณเอสกันต่อครับ
อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับ

คุณเอสหนุ่มนักสู้ที่แม้กายไม่เต็มร้อย
ขอหาทุนเพื่อพาพ่อกลับบ้าน
คุณเอส คู่ของเราวันนี้เป็นเด็กน้อย

น่ารักดีครับ ก็คือโอเคเลยแต่สนุกสนานกันนะพูดเก่งมาก
เนอะงั้นเราลุยกันเลยนะฮะ
เรามายกที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับคุณเอสนะครับ
ก็เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรยกที่หนึ่งของคุณเอสมาเลยครับ
ดูจากสีหน้าและแววตาแล้วเหมือนเป็นปัญหานะคะคุณเอส

คิดถึงจังเลยครับของน่าจะเป็นต้นฉบับ
Original เลยแล้วต้นฉบับนี่ไม่รู้ว่าสืบทอดกันมาหลังจากยุคที่เราได้ฟังกันเนี่ย
เนื้อตรงกันหมดไหมคะ ใช่คำเคิมบิดกันมา นิดนิดครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณเอสได้นะครับนั่นก็คือตัวช่วยครับ
คุณเอสครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่
ไม่ใช่นะครับ เอาดีๆนะ

โอ้โหผิดคาดนึกว่าจะใช้แน่
รอบนี้ตัดสินใจแล้วว่าไม่ใช้ขอให้โชคดีค่ะ
ครับผมขอให้ผ่านไปได้นะครับ ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่หนึ่งเพลงมาครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยโธ่เอ๋ยน้องเอ๋ยจะรู้หรือเปล่า
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงบัดนี้หัวใจของพี่เรียกหาเจ้า
ทั้งเย็นและเช้า ค่อนคืน

ปที่เธอให้ไว้ มาดูที่ไรหัวใจ สะอื้น
พี่กลัวไอ้หนุ่มอยู่ข้างหลัง มาตื้อน้องนางควันยืน
พี่จนต้องฝืนยืนร้องไห้
โทรมากรุงเทพ
โทร มากรุงเทพ
เที่ยวหางานทำตากแดดหน้าตาม
พี่ทนทำไป
ทั้งงานรับจ้างทุกแห่งหน
เป็นเพราะความจนยากเข็นใจ
หวังเก็บเงินไป แต่งกับเธอ
จงรอพี่ก่อนขอวอนเถิดน้อง
อย่าให้พี่มองเพราะน้องนะ
พี่รักเนื้อนวลอย่างสุดซึ้ง
คิดถึงพี่บางหรือเปล่าเธอ
ส่วนพี่สิเพ้อ
คิดถึง อย่างแรง
ง
ไม่ได้ฟังซะนานนะครับเพลงนี้
รู้จักเพลงนี้ไหมคะไหนลองร้องสิลูก ไม่เจอกันนานคิดถึงจัง

พร้อมเล่นยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณเอสและน้องฟ้าใส ร้อง

จบรายการของเรานะคะไม่ต้องย้ายช่องหนีไปไหนนะคะ
ดูกันต่อเลยค่ะคุณพี่เอชายามิดชัยรออยู่กับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
การต่อสู้ในศึกชิงล้านของนักสู้ทั้งสองในยกที่หนึ่งนั้นก็ผ่านไปได้ด้วยดี
กลับมาพบกับคุณเอสกับน้องฟ้าใสกันต่อในครั้งหน้า
แต่ขอบอกเลยว่ายกต่อไปนั้น
ไม่ราบเรียบเหมือนยกนี้
มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
พี่เอสเราต้องไปถึงเพลงที่สิบให้ได้นะ

โอ้โหต้องเรียกพี่ตลอดนะห้ามเรียกพ่อนะ

จะพาไปเอาคนละสิบเพลงเลย
โอเคค่ะมามามาเอ้ยเอาเอ้ยทางนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ ย จู้ลูก จู

เหรอเป็นญาติทางพ่อหรือเป็นญาติทางแม่
ทางนิสัยค่ะ

ไปครั้งสุดท้ายหมอบอกว่าให้เตรียมตัวน้องเขาไว้ให้ตัดผมสั้น
เพราะว่าอาทิตย์หน้านี้หมอต้องให้คีโมแล้วค่ะ
ลงไปในเหวและเมื่อวันอาทิตย์สี่ศพที่ลงไปอยู่ตรงนั้น

ครับ ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว ลูกทุ่งอารมณ์ล็อก
ตอนนั้นผมทำชุดแรกผมหมดตังค์เลยหมดเกลี้ยงเลย
พอหลังจากนั้นก็หยุดทำเพลงมาสักพักหนึ่งก็ไม่ได้ทำ
คอยนวลอยู่ในสวนลำไย ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน